ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านค่ะร้องเรียนเข้ามาบอกว่าสายสื่อสาร
ทั้งหย่อนต่ำทั้งขาดและพาดอยู่กลางถนน
เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะคะแล้วร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว

ไทยรัฐช่วยด้วย
ชาวบ้านบ้านแก่ตำบลแก่ใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ร้องเรียนมาว่ามีสายสื่อสารหย่อนต่ำขาดบางสายหล่นอยู่กลางถนน
บางส่วนห้อยระยงระยางลงมาทำให้รถที่สัญจรผ่านไปมา
ถูกสายสื่อสารเกี่ยวจนเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ทีมข่าวไทยรัฐช่วยด้วยลงพื้นที่ตรวจสอบ
พบว่าจุดที่สายสื่อสารห้อยต่ำลงมาอยู่บริเวณถนนกลางซอย
ยาวไปจนถึงบ้านเรือนของชาวบ้านที่เสาไฟฟ้ามีแค่สายไฟเส้นเท่านิ้วก้อย
ผูกรั้งสายสื่อสารก้อนขนาดใหญ่เอาไว้เพียงเท่านั้นที่ผ่านมา
ชาวบ้านเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานต่างแต่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง
ก็รถมันมาก็มันมันติดแล้วมันขาดดังปึ้งเลยรถมันเกี่ยว
แล้วเป็นแบบนี้นานแล้วใช่ไหมฮะ นานแล้วจ้ะ
ปัญหาสายไฟตรงเนี้ยมันหย่อนยานมาหลายเดือนแล้วนะคะ
มันเป็นปัญหาซ้ำๆซาก ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาแก้ไขเลยใช่ไหมฮะ
ไม่มีค่ะ อืมทำไมได้แจ้งได้แจ้งเขาไหม
แจ้งค่ะแต่ก็ไม่มีใครมา
ชาวบ้านในพื้นที่บอกอีกว่าปัญหานี้เป็นมานานนับปีแล้ว
วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขแบบยั่งยืน
ไม่ใช่เอาอะไรมามัดลวกๆแล้วก็ปล่อยให้ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนจากอุบัติเหตุ
โอ้โหเนี่ยฮะทั้งยุ่งทั้งเหยิงทั้งหย่อนทั้งยาน
ชาวบ้านร้องมาแบบนี้ก็อยากให้หน่วยงานเนี่ยไม่หย่อนยาน ในการที่จะไปช่วยชาวบ้านด้วยนะครับ